ฝนตกต่อเนื่องนะคะตกเกือบทุกวันเลยแล้วก็เกือบทุกพื้นที่เลยนะคะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันออกมาเยอะแยะค่ะที่จังหวัดลำปางนะคะงูเห่า
เขาคงคิดว่าชื่อของเขาคืองูเห่าเขาอาจจะเป็นหมาก็ได้
มีเด็กปั่นจักรยานค่ะเนี่ยผ่านเขาคิดว่าเขาเป็นหมา
ออกมาขู่ฟ่อแล้วก็ไล่ตามจะฉกแบบนี้เนี่ยไล่ตามจะฉกเด็กค่ะ
จุดนี้ตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปางค่ะเด็กชายอภิรักษ์กันเอ้ยอายุสิบสามปี
ปั่นจักรยานผ่านไปที่ตรงนี้เป็นหน้าสวนนะมีงูเห่าความยาวประมาณหนึ่งเมตร
ไล่ตามเลยเด็กชายเห็นท่าไม่ดีโยนจักรยานทิ้งเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะ
โยนจักรยานทิ้งทิ้งลงกับพื้นงูเห่าตกใจค่ะ
ก็เลยหนีกลับเข้าสวนไปพ่อของน้องคนนี้นะคะ
เป็นเจ้าของร้านขายกล้องวงจรปิดในลำปางเอาคลิปนี้มามอบให้
เตือนภัยระมัดระวังงูนะเดี๋ยวเนี้ยมันไม่ได้ขดอยู่ตามเอ่อ
ซอกตามมุมต่างอย่างเดียวมันออกมาไล่ฉกได้ด้วย
สภาพมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะอาจจะเกิดจากการที่หนีน้ำท่วมออกมานะคะ
คุณเห่าใช่ไหม ดิฉันเหลือมค่ะ เหลือมค่ะคุณผู้ชมพาไปดูที่บึงคำพร้อย อ่าเห่า
ปฐุมธานีลำลูกกานะคะโอ้โหนั่นแหละค่ะ
นั่นแหละค่ะที่ส่องไฟนั่นแหละค่ะ
งูเหลือมันไปกกไข่อยู่บริเวณใต้ต้นไผ่ด้านหลังบ้าน
โอ้โหชาวบ้านบอกว่าต้องโทรตามกู้ภัย
กู้ภัยมาถึงเสร็จปุ๊บฉีดสเปรย์เลยค่ะ
สเปรย์พ่นเข้าไปในโพรงที่มันอยู่
ให้งูสำลักกลิ่นสำลักควัน
จากนั้นใช้อุปกรณ์บ่วงคล้องตัวงูออกมาได้สำเร็จ

งูเหลือมตัวนี้ความยาวสามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร
ส่วนไข่ของมันที่มันกกไข่อยู่นั้น
นับไปนับมายี่สิบสามฟอง
ชาวบ้านที่พักอยู่อาศัยระแวกนี้บอกว่า
ไก่ที่เลี้ยงไว้มักจะหายไปบ่อยรู้แล้วแหละหัวขโมย
ฆาตกรคือตัวนี้นี่เองเหลือมค่ะ
งูชอบกินไก่ไม่ว่าพื้นที่ไหน

ทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิ

แล้วน่าจะอิ่มมากเลยไม่ยอมไปไหนเลย
นอนอยู่ตรงเล้าไก่ค่ะ
และในท้องมันน่าจะกินไปสองตัวก็นอนนิ่งแบบนี้เลยแหละนะคะ
อาสากู้ภัยใช้เวลาไม่นานค่ะจับงูเหลือมออกมาได้

ยาวสามเมตรสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักสิบกิโลกรัมนะคะ
หลังจากนั้นจับใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ

คราวนี้มาดูทางมะพร้าวหน่อยค่ะ
หลายคนโฟกัสไปที่บ้านเลขที่แล้วนะคะ

บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสองทับสิบ หมู่เจ็ด ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี
อาสากู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาก็ต้องไปช่วยจับงูแบบนี้แหละค่ะ
ความยาวสักประมาณสองเมตร จับมาได้นี่เจ้าของบ้านก็กล้ากลัวนะ
เอามันไปคืนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คุณพันนิกาคำชูอายุสี่สิบปีเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเธอกำลังออกมารับพัสดุปรายศนีย์ที่มาส่งหน้าบ้าน

ไปเห็นงูกำลังเลื้ออยู่บนพื้นตกใจกลัว
จึงรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับงูออกไป
เพราะดีนะที่มันเป็นงูทางมะพร้าวไม่มีพิษ
แต่คุณเป็นงูทางมะพร้าวเนี่ยคนที่กลัวงูตกใจหัวใจวายตายได้นะ
เห็นหน้าตามันก็น่ากลัวเนี่ยนะคะ
มาอีกหนึ่งชนิดวนกลับไปที่เหลือม
ที่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับหนึ่ง ถนนสายชลบุรีพนัสนิคมที่ชลบุรีเนี่ยนะคะ
เจ้าของบ้านเขาแจ้งอาสากู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงเข้าไปช่วยจับงูหน่อย
มันมากันตั้งสองตัวเนี่ยงูเหลือมพากันเลื้อยเข้ามาชักชวนกันเข้ามา
ตัวแรกไปนอนขดบนคานไม้ที่หลังคาส่วนอีกตัวนอนขดอยู่ข้างกำแพง
ข้างสารพระภูมินั่นแหละแต่จุดนี้ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ
งานมันไม่ง่ายใช้เวลาตั้งยี่สิบนาทีและคนที่มาจับงูเจ้าของฉายา
เจ้าแม่จับงูเป็นเจ้าแม่เห็นไหมคะผมยาวเป็นผู้หญิงค่ะ
นางสาวกมลวันทองแดงเป็นผู้เชี่ยวชาญการจับงูจุดนี้ก็ต้องปีนข้ามกำแพง
เข้าไปในป่าแต่สุดท้ายก็จับงูออกมาได้นะคะ
ตัวนี้ความยาวเมตรครึ่งเท่ากันซึ่งคาดว่างูน่าจะหนีน้ำขึ้นมา
แล้วก็มาอยู่ที่สูงช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องค่ะ
เจ้าหน้าที่หลังจากจับเสร็จแล้วก็ฝากเตือนไปเลย
ฝากในฐานะ ทางทีมงานด้วยเนี่ยนะคะฝากเตือนประชาชนช่วงนี้
ไปในที่มืดเหยียบไปในพื้นที่ย่าต่างระมัดระวังให้ดี
งูออกมากันเยอะเลยค่ะ
ระวังด้วยแล้วตัวเลขก็ต้องระวังนะ